จังหวัดเลยกันหน่อยค่ะผู้หญิงคนนึงเธอบอกเธอชอบทำบุญทำทาน
บังเอิญไปเจอหมาตัวหนึ่งถูกรถชนตายกลางถนนก็เวทนามันอะ
อยากให้มีคนเอามันไปฝังเผื่อมันจะได้ไปกงไปเกิดอะไรอย่างนี้
ก็โพสต์ภาพคือถ่ายรูปไว้แล้วโพสต์ภาพขึ้นเฟซบุ๊คส่วนตัวบอก
เอาใครรับจ้างบ้างช่วยมาเอาหมาไปฝังหน่อย
งงมากแค่โพสต์หาคนรับจ้างฝังหมาที่ถูกรถชนตาย
โดนเจ้าหน้าที่อบตด่าเละเลยค่ะ
ว่าหาคนมากิบหมาที่นี้เนี่ย
คุณไม่ได้พูดแบบนี้ค่ะ โพสอะไรอะให้ระวังผมแค่นี้นั่นแหละ เออพูดอะไรให้

หมาที่มันตายนะไม่ตายตั้งแต่เมื่อวานค่ะหมา ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่เลี้ยงหมา เหรอครับ หมาใครอะ
อะวีนกันไปหนึ่งจบเลยนะคะเนี่ย

เหมือนมาตอบว่าว่าอบตทำหน้าที่ไม่ดีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง

โพสต์บอกตามหาคนรับจ้างทั่วไปมาเก็บซากน้องหมาไปฝัง
น่าจะโดนรถชนตายให้ค่าจ้างห้าร้อยบาท
แล้วก็มีคนมาเอาหมาไปฝังให้แล้วด้วยนะคะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับพี่ผู้หญิงคนนี้หน่อยละกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ถึงทะเลาะกันรุนแรงเสียงดังขนาดนี้

ที่หน้าร้านพี่เห็นว่ามันมีหมาถูกรถชนตายอยู่
พี่ก็สงสารมันเนอะเลยเอาซากเนี่ยมาวางบนทางเท้าริมถนนตรงเขตอำเภอเมืองนี่แหละ
พี่เป็นคนชอบทำบุญก็สงสารมันอะก็อยากให้มันได้แบบมีคนทำศพให้มันหน่อย
ก็เลยโพสต์ข้อความนี้กะว่าจะให้คนเอาหมาไปฝัง
พี่ไม่ได้มากล่าวหาหรือต่อว่าใครทั้งนั้นแหละ
แล้วอยู่เจ้าหน้าที่อบตก็มาต่อว่ามาโวยวายใส่พี่
บอกโพสต์ทำไมถามหาว่าแล้วซากหมาอยู่ไหนล่ะ
พี่ก็บอกเอาก็จ้างคนฝังไปแล้วอะแล้วก็เลยมีการโต้เถียงกัน
ไม่ได้โพสต์ต่อว่าใครเลยหนูแค่แค่โพสต์จ้างคนมามามาเก็บหมาไปฝังแค่นั้นค่ะเขาบอกว่าจะโพสต์อะไรให้ระวังหน่อย เนื้อเป็น
ใช่เหมือนกับข่มขู่เราอะค่ะคือเราทำผิดอะไรเหรอเราไม่ได้
ไปต่อว่า หน่วยงานไหนเลยว่าเออคุณไม่มาเก็บหมาอะไรแบบเนี้ยแค่โพสต์หาคนมามาช่วยเก็บหมาแค่นั้นเพราะว่าหนูไม่จับหมาไม่จับแมว

เหมือนกับเจ้าหน้าที่อาจจะมองว่า
ไปหาว่าเขาทำงานบกพร่องหรือเปล่า
กล่าวโทษเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มาดูแลจนมีสุนัขเนี่ยตายอยู่ข้างถนน
เออเธอบอกเธอไม่ได้มีเจตนาเลย
ก็แค่อยากที่จะเวทนาหมาตัวนึง

เรื่องนี้ทางอบตว่ายังไง

ก็รับเรื่องร้องเรียนเรื่องซากหมาแล้ว

ทางอบตเมืองเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

แล้วเมื่อเช้าเนี่ย พี่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้พี่นิสากรนะคะ
เธอก็เล่าบอกว่านายกอบตเมืองเลยมาพบกับเธอแล้วขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะไปตักเตือนเจ้าหน้าที่ให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก